คุณผู้ชมครับที่สุโขทัยนี่แม้ว่าฝนจะหยุดตกแล้วแต่ว่าน้ำที่ท่วมสูงและท่วมขังเนี่ยนะครับมันอยู่มาหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ชาวบ้านบอกว่าหน่วยงานราชการจ๋ามาดูแลฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โดยเฉพาะที่ตะบนบ้านกล้วยฮะนี่ฮะดูสิครับน้ำ
ในอำเภอเมืองนะครับแม้ว่าฝนจะหยุดตกไปวันสองวันแล้วแต่น้ำยังสูงครับเพราะว่าจุดนี้เป็นแอ่งกระทะนะครับ
รับปริมาณน้ำจำนวนมหาศาลจากอ่างแม่มอกอำเภอเถินจังหวัดลำปางครับแล้วก็อ่างแม่รำพันที่อำเภอบ้านด่านลานหอยที่ไหลมารวมกันนะครับ
มันทะลักเข้าท่วมพื้นที่หมู่สามบ้านขวางหมู่ห้าบ้านหางคลองแล้วก็หมู่หกบ้านเหมืองน้ำหักนะฮะ
หนึ่งสัปดาห์เต็มๆเนี่ยฮะน้ำยังท่วมสูงบางจุดสองเมตรอะแล้วพอท่วมนานๆน้ำมันนิ่งนิ่งแล้วก็เน่าเน่าแล้วก็เหม็นครับเหม็นแล้วคราวนี้จะคันแล้วล่ะ
ชาวบ้านวิงวอนให้หน่วยงานราชการนะครับเข้ามาช่วยเหลือดูแลบ้างในพื้นที่มีแต่ผู้นำชุมชนมีแต่กู้ภัยโอ้โหอายเขาจริงๆชาวบ้านพูดแบบนี้นะฮะ
บอกที่มาดูแลลูกบ้านแต่ยังไม่เห็นหน่วยงานราชการไหนเข้ามาช่วยเหลือเลยครับฟังผมเดี๋ยวไม่เชื่อฟังชาวบ้านพูดดีกว่าครับ
งศธรคาบแก้วนะครับเล่าบอกว่าเกิดมาอายุสี่สิบแล้วนะครับ
ไม่เคยเจอน้ำท่วมหนักแบบนี้สักทีทุกปีเนี่ยน้ำมาก็จะเอ่อไปในทุ่งนานะ
นะครับแต่พอมีการสร้างพนังริมคลองแม่ลำพันธ์เนี่ย
น้ำมันไปไหนไม่ได้ไงทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านเป็นอย่างนี้นะครับ
มาเป็นสัปดาห์แล้วน้ำก็ยังไม่ลดเลยชาวบ้านอยู่กันด้วยความยากลำบากจริง